เรื่องราวของสองนางเอกเพื่อนรัก

แล้วก็นางเอกหน้าดุ
ที่พักหลังเนี่ยชอบตั้งสมาคมนะยะคุณไอ้ม้า

ไล่จับผู้ชายไฮโซ
อืมยังมีอยู่เหรอผู้ชายโส

มีสิพวกลูกขั้นหลานเธอทั้งหลายเยอะแยะไปหมด
หน้าสื่อมวลชนก็วางตัวเป็นว่าฉันไม่สนใจใครหรอก

ทั้งที่มีหนุ่มทั้งนอกและในวงการมารุมขายขนมจีบเยอะเวอร์
แล้วแต่พอสัมภาษณ์จบปุ๊บโอ้โหมือถือนี่ก็หยิบมือถือ
ขึ้นมาปั๊บส่งข้อความหยอดความหวานล่อเหยื่อผู้ชายสุดฤทธิ์เลย โอ้น่ากลัวนางน่ากลัวนางตกใจเห็นไหมล่ะโอ้ยรุ่นม้าตกใจ ฉัน ชอบตรงรุ่นม้าตกใจ รุ่นนี้ ตกใจก็ตกใจ อืม นะ นางชอบล่อเหยื่อผู้ชายเขาล่อกัน อ้าวตายน่าน่ากลัว แล้วค่ะโอ เคโอเคตกใจค่ะคุณแม่แล้วยังไงต่อตกใจแล้ว เกิดอะไร ขึ้นอีกคะ
กันไงคะคุณออนภาคะ ว้ายคุณแม่ ล่อเหยื่อผู้ชายทันทีตอนนี้มีผู้ชายตกอยู่ในท้องนางเนี่ยอยู่ในสังกัด ห้าถึงหกคนได้ อยู่ในท้องเหรอ นางเป็นงูเหรอ ไม่เอางั้นเลย
และที่เลิศที่สุดนางสามารถมีการบริหารจัดการเมื่อกี้เราพูดถึงการบริหารจัดการ น้ำ อันนี้นางบริหารจัดการลำดับโปรไฟล์ผู้ชายด้วยนะคะว่าการศึกษา สับรางเห รอ

เออ เล่นกันเป็นประจำเลยล่ะ
สร้างความเจ็บช้ำให้บรรดากิ๊กในวงการเป็นประจำ
จนตอนนี้ดาราชายในวงการเขารู้กิติศัพท์ของนางไปทั่วว่า
พักหลังเนี่ยเลยไม่มีดาราชายเนี่ย
ครหน้าโง่เข้ามาเป็นเหยื่อของนางเลย

ก็ใช่ไงเมื่อก่อนนางก็กินกับดาราเลิศอยู่

ทั้งสองนางก็มาเหนือเมฆด้วยการสร้างกระแสให้ตัวเอง

เพราะมักจะปล่อยข่าวให้นักข่าวที่สนิทกันเนี่ยเอาไปแฉ
แล้วก็เต้าประเด็นถามตามงานอีเวนต์
ได้ข่าวว่าคนนั้นลูกชายคนนี้ไฮโซ

แล้วนางก็จะทำท่าเขิน

อ๋อที่เมื่อกี้แสดงไปไม่รู้เหรอเขาเป็นใคร

เรื่องของเรื่องนางก็จะมีลองดูว่า

นางก็จะต้องตอบอุ้ยตอนนี้ผู้ชายคนนั้นจีบ

อุ๊ยเพื่อนกันหนูเพิ่งไปรู้จักเขา

งจี้แสดงเวลานักข่าวถาม

จะเป็นไงคะ

แล้วผู้ชายที่เราคบอยู่เนี่ยจะโกรธไปเลยไปตามหาที่บ้านไปเจอ

เพราะปกตินางเวลานักข่าวถามว่าคนนั้นจีบหรือเปล่า

เป็นเพื่อนฉันจะบอกบทแล้วเธอเล่นนะแองจี้

เป็นเพื่อนของเพื่อนที่รู้จักกันค่ะ

นางก็จะอะไรนะคะแบบไม่ทันคิด ไม่ทันคิดไงคือเร เฮ้ย

ยังมีแบบคนมาถามนางเยอะ

ตอนนี้มั่วไปเรื่อย ตอนนี้ก็เป็นไฮโซ คือเลือกแล้วว่าเป็นคนนี้
นางเข้าสู่วงการมายาได้เต็มร้อยจริงเขาบอกพอนักข่าวบาง
คนถามไม่ตรงใจนะเป็นเมื่อก่อนนางก็จะยิ้มสู้
แต่เดี๋ยวนี้นางเก็บอารมณ์ไม่ค่อยอยู่ว่ะ

นางมีจิกกัดไม่ขอตอบก็มีนะคะ
ก็อย่างนี้ก็วันหลังก็ถามอย่างนี้ไม่ตอบนะคะ

ทำไมถามอย่างนี้ตอนแบบเออก็ดีค่ะ

คะ หนูก็ชอด

กลับบ้านแม่ต้องถามแน่เลยว่าใครเนี่ย

ก็เป็นอย่างนี้ทุกลายจะแรงจะแลดจะเหวี่ยง
อยากทำอะไรก็เอาที่สบายใจเนาะ

พี่เมย์ก็รู้จักพี่เมย์ก็รู้จัก เอาอีกแล้วไป
เขาก็โทรมาหาหนูอีกโอ๊ยอย่าสิ ทั้งหมดทั้งมวลฟ้องอะกล้องซูมไปครับแองจี้พร้อมขึ้นศาล หนูไม่ได้พูดถึงใครนะคะหนูก็เอา